สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้
ผมกำลังจะพูดคุยกับบุคคลท่านหนึ่งที่เชื่อว่าทุกท่าน
อยากฟังหลายเรื่องราวจากท่านนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงของการหาเสียงเลือกตั้ง
สสหกหกและที่ผ่านมาผลงานการทำงานในฐานะ พรรครัฐบาลพรรคแกนนำรัฐบาลจะสานต่อได้อย่างไร
วันนี้ผมจะพูดคุยกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ท่านเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันในรายการนะครับท่านครับ
ท่านครับก่อนอื่นที่เราจะพูดคุยกันในเรื่องราวต่างๆรวมทั้งนโยบายหรือสิ่งที่พรรคพลังประชารัฐหรือท่านจะทำให้กับประชาชนต่อไปเนี่ยนะฮะ
อยากให้ท่านได้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าจริงๆแล้วตัวตนของพลเอกประวิตรนะฮะหรื
ที่ประชาชนอาจจะรู้จักชื่อในการเรียกขานกัน
บิ๊กป้อมหรือว่าลุงป้อมก็แล้วแต่

ให้เกิดขึ้นทุกคนนะครับ ไม่ไม่มีให้ไม่ไม่ไม่ทะเลาะกัน นะครับ ครับ

นะครับ อยากให้ประชาชนนี่รักกันทุกคน
เป็นคนไทยคนหนึ่งที่ทำให้ประเทศชาติร่วมกัน
แล้วก็ทำให้เกิดความเจริญเกิดขึ้นในประเทศนี้ครับ
ในเรื่องของการก้าวข้ามความขัดแย้ง ครับ
ท่านครับอย่าง หลายคนหรือว่า
จะเป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงรุ่นน้องทหารต่างหรือว่านักการเมืองว่า
ความจริงแล้วพลเอกประวิตรเป็นเป็นพี่ชายใจดีมาก

ก็ผมก็ทำอะไรให้ทุกคนนะครับ ที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ครับครับ
ทุกคนที่มามาหาผมผมก็ให้ทุกคนน่ะที่เขาไม่ทำผิดกฎหมาย
ถ้าเขาคือทุกคนที่มาหาผมนี่เขาเขาเดือดร้อนมา เราก็พยายาม ครับ
ช่วยอะไรได้ก็ช่วยนะครับ ยกเว้นถ้าทำผิดกฎหมายผมไม่ช่วย นะครับ
ครับ รายการเปิดปากกับภาคภูมิทางไทยรัฐทีวี
เราเคยนำเสนอเรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่ง
ชื่อคุณยายสมบุญอยู่ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก ครับ

ที่คุณยายพายเรือไปขายกล้วยแล้วเรือรั่วแล้วคนก็มาช่วยกัน
สุดท้ายพอไปดูที่บ้านแกแกก็มีปัญหาเรื่องที่ดินที่ทำกินอีก
เหมือนกับที่เนี่ยถูกโกงไปแล้วคุณยายอายุแปดสิบห้าอยู่กับพี่สาวอายุเก้าสิบเก้า
ตอนนั้นอะผมเองผมก็อุ้ย คือ ทางทาง รายการบอกว่า
พลเอกประวิตรเนี่ยได้เห็นข่าวนี้แล้วทราบเรื่อง
แล้วก็สั่งการให้มีการช่วยเหลือไปทันทีเลยครับ
ทำไมถึงให้ความสำคัญเกี่ยวกับการช่วยเหลือประชาชนใน
คือประชาชนที่รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะยิ่งถูกโกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ
ผมก็ถือว่าเป็นความเดือดร้อนของรัฐบาลนะครับ
ทุกคนซึ่งถ้าผมทำหน้าที่อยู่ก็จะต้องทำทันทีนะครับ
ถ้าถ้าเรารู้ว่าตรงตรงไหนที่จะต้องต้องแก้ปัญหาให้ประชาชน
ได้รับความสะดวกสบายขึ้นก็จะทำทันที
อย่างเรื่องของที่ดินที่ทำกินต่างๆที่ได้ไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ยครับ
มีเคสไหนที่ที่ได้ไปสัมผัสไปช่วยเขาแล้วรู้สึกว่าโอ้โห มันเป็นความภูมิใจหรือว่าดีใจที่ได้ช่วยเขาจริงๆ
ประชาชนคนไทยนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีบ้านมีช่องของตัวเองนะครับ ครับ
มีบางคนส่วนน้อยที่ไม่มีที่ดินเลย ไม่มีที่ดินทำกิน ไม่มีที่ดินที่อยู่อาศัย
ไปอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนไปอยู่ในพื้นที่อะไรพวกนี้ที่เป็น ที่มันผิดกฎหมายนะครับ
ซึ่งเราก็พยายามทำรัฐบาล ชุดนี้ก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ประชาชนนี้ได้มีที่อยู่ที่อาศัยและที่ทำกิน นะครับ
ผมก็ได้ทำมาทุกจังหวัดนะครับ ที่ผมไปไปก็ไปดูในเรื่องที่ทำกินนั้นครับ
ก็ดูแลประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากที่ทำกินมากนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งที่อยู่ที่อยู่ที่อาศัยและที่ทำกินที่เขาไปทำนาทำไร่ มันไม่มีเป็นของตัวเองเลยนะครับ
เราก็ไปเช่าเขาอยู่บ้างไปนั่นมา ว่าถ้าสมมุติว่าเราสามารถจัดสรรให้เขาอยู่ได้เนี่ย
ซึ่งรัฐบาลชุดนี้ก็ทำมาโดยตลอด นะครับ ก็ทำทำในทุกพื้นที่นะครับ พยายามทำทุกพื้นที่ ครับ
ไม่ว่าในเรื่องน้ำเรื่องอะไรด้วยนะครับก็เราก็พยายามทำว่าเพราะบ้านเราเป็นพื้นที่การเกษตร ครับ อ่าใช่ครับ
เป็นเกษตรกรซะส่วนใหญ่ เพื่อชาวนาชาวไร่ก็ต้องการน้ำทั้งนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ต้องมันมันมีน้ำใต้ดิน น้ำบนดิน น้ำผิวดิน ที่เราจะต้องพยายามที่จะสอนให้เขาได้เก็บ ครับ
กักเก็บน้ำไว้ในช่วงฤดูฝน เพราะว่าถ้าฤดูฝนนี่ถ้าเราไม่กักเก็บน้ำไว้ฤดูแล้งเราจะเดือดร้อนครับ
โดยเฉพาะน้ำที่ใช้ประปาประเปอเนี่ยนะมันจะต้องมีน้ำสำรองไว้ใช้ไว้สำหรับผลิตน้ำประปา
เพราะบางที่เนี่ยมีน้ำประปาแต่ก็ไม่มีที่ ผลิตไม่ได้ เพราะไม่มีน้ำ เพราะ ครับ
เพราะไม่มีน้ำ น้ำประปาก็เสีย
ก็เลยต้องพยายามที่จะสอนให้ประชาชนเนี่ยได้รู้ว่าวิธีการเก็บน้ำผิวดินจะทำยังไง
เวลาเอาน้ำใต้ดินมาใช้จะทำยังไง แล้วเก็บน้ำลงใต้ดินเราจะทำยังไง
ก็รัฐบาลนี้ก็ได้ทำมาโดยตลอดครับครับ
นั่นหมายความว่าท่านให้ความสำคัญทั้งเรื่องของที่ดินที่ทำกิน
กับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำซึ่งนั่นเป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่ง ชาติด้วย นะครับ ครับ ใช่ครับ
คือถ้าเกิดดูเรื่องของที่ดินเนี่ยถ้าชาวบ้านไม่มีที่ดินที่ทำกินเป็นของตัวเอง
แล้วต้องไปเช่าเขาทำกินเขาลืมตาอ้าปากไม่ได้
ใช่ ใช่ครับ เพราะ ฉะนั้น เราก็เราก็ดูว่าที่ดินนี้อันไหนที่เราจะเอาประชาชนไปอยู่แล้วก็สามารถที่จะจัดสรรให้รัฐบาลก็จะทำทันที เพราะฉะนั้นท่านให้ความสำคัญมาก ครับ
โดยเฉพาะผมผมก็ทำให้โดยตลอดนะครับ
แต่ท่านครับเรื่องเรื่องของการจัดสรรที่ดินหรือว่าบริหารเรื่องที่ดินที่ทำกินเนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่ใช่งานง่าย
มันมันมีหลาย มันมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาก มันโอ้โหยากมากเพราะ ว่าเอ่อ
ยังทำไม่ได้เพราะว่าหน่วยงานต่างๆก็ทับซ้อนกันประชาชนก็เข้ามา
มันก็เลยต้องต้องไกล่เกลี่ยกันนะครับต้องยอมความกันว่าให้คนนี้รับผิดชอบให้คนนี้รับผิดชอบไปครับ
เพื่อจะทำให้ประชาชนเนี่ยในพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่ป่าสงวนหรือพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าดงดิบเนี่ย
อันไหนที่จะให้ประชาชนอยู่นี่เราก็จะต้องกันไว้ กันไว้เพื่อให้ประชาชนได้ ครับ
ในแง่ของเบื้องหลังการทำงานนี่ต้องใช้ใช้พลังเยอะไหมฮะหรือว่า ใช้วิธีการบริหารจัดการยังไงฮะ เนี่ยถึง ถึงทำได้สำเร็จอย่างนี้ครับ ครับ ก็ก็จะต้องต้องพูดกับหน่วยงานทุกหน่วยงานเลยนะครับที่ เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นมหาดไทยไม่ว่ากระทรวงทรัพย์นะครับซึ่งซึ่งก็เขาจะต้อง ดู
กรที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะต้องว่าอันนี้ก็เป็นของเราอันนี้ก็เป็นของเรา

ซึ่งสมัยก่อนนี้ก็ทาง พระเจ้าอยู่หัวก็มอบให้ทหารได้ดูแล
อันไหนอันไหนที่ทหารไม่ดูแลแล้วก็จะต้องมาจัดสรร ให้กับประชาชน
นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะ อืม
ครับ เพราะว่ากว่าจะหมดเรื่องนี้เนี่ยผมว่าต้องใช้เวลาพอสมควร
มันเยอะด้วยกันนะครับ แต่ละจังหวัดก็มีพื้นที่วุ่นวายมากครับ อืม
เรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ย จะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมา
เราแทบไม่มีปัญหาเรื่องน้ำแล้งเลย
ไม่มีสามปีที่สี่ปีที่ผ่านมาสามปี ที่ผมดูแลอยู่เนี่ยครับ
ไม่มีผมพยายามให้ประชาชนได้เข้าใจ
ถึงวิธีการเก็บน้ำผิวดินว่าเราจะเก็บยังไง
เก็บน้ำใต้ดินน้ำที่ฝนตกลงมา
เพราะประเทศเราอาศัยน้ำจากไหน จากฝนอย่างเดียว ใช่ครับ
จากฝนอย่างเดียว ฝนตกลงมาตกลงมาถ้าเราไม่เก็บน้ำ อ่า
น้ำก็จะลงทะเลหมด จะไหลลงทะเลหมด
จะต้องเก็บน้ำไว้บนผิวดิน แล้วก็เก็บน้ำลงใต้ดิน
น้ำที่ใต้ดินที่เอาขึ้นมาใช้เนี่ยมันก็จะร่อยหรอลง
ถ้าเราไม่เก็บมันก็จะหมด มันก็จะต้องใช้ไม่ได้
เพราะว่าพืชเกษตรน้ำน้อยอย่างเงี้ยซึ่งรัฐบาลก็พยายามทำ
ทำน้ำประปาโดยใช้น้ำบาดาลนะครับมาให้ประชาชนดื่ม
แล้วก็เอาไปทำ พื้นที่การเกษตรน้ำน้อย
ที่จะใช้ได้ในพื้นที่ใกล้ๆนั้นก็ก็ทำมาเยอะแล้วครับ

ทั้งสองเรื่องถือว่าทำงานได้ตามเป้าหมายที่ ที่ตั้งใจไว้ไหมครับ
ก็ทำพยายามทำให้ให้ประชาชนนะครับ
ซึ่งนโยบายของพรรคพลังประชารัฐยังไงเรื่องเหล่านี้
อย่างนี้ก็ต้องทำอยู่แล้ว ครับต้องทำเนี่ย ยังดูแล ต่อ
ทำแล้วจะทำมากขึ้นด้วยครับ
อย่างนี้ท่านที่ฟังอยู่ได้ยินข่าวดีใจแน่นะฮะ
เรื่องที่ทำกินเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
ถ้าทำมากขึ้นนี่ยิ่งยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ

คือเราพยายามที่จะเก็บน้ำที่ฝนตกลงมาเนี่ยเก็บไว้
ใช่ไม่ใช่น้ำท่วมแล้วก็ปล่อยแล้วลงทะเลหมด
แล้วก็ผ่านไปโดยที่ไม่ได้เก็บน้ำไว้ใช้

มีอีกหลายเรื่องที่เดี๋ยวผมคงต้องขออนุญาตสอบถามต่อ

เปิดปากกับภาคภูมิ
ท่านผู้ชมครับกลับมากับเปิดปากกับภาคภูมิกันต่อนะครับ

หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับเรื่องนโยบายต่างๆในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้
อยู่ที่ท่านนะครับว่าจะตัดสินใจอย่างไรวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม
แต่สิ่งต่างๆที่พรรคพลังประชารัฐจะทำให้กับประชาชนนะฮะ
ซึ่งแน่นอนว่าคงจะต้องต่อเนื่องจากเรื่องของ การทำงานรัฐบาลชุดที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นแกนนำด้วยนะครับเรื่องปัญหาการค้ามนุษย์ ครับ
ตอนที่พรรคพลังประชารัฐเข้ามาในตอนนั้นท่านเป็นรองนายกนะฮะ
ตอนนี้ยกระดับขึ้นมาเราอยู่ tier สองแล้วพ้น tier สามแล้ว ครับ คือผมทำนะครับ
ตั้งแต่ อยู่ tier สามนะครับว่า
คือสหรัฐเนี่ยเขาเป็นคนออกกฎเกี่ยวเกี่ยว
เรื่องของปัญหาเรื่องค้ามนุษย์เนี่ย
เพื่อที่จะให้โลกนี้หมดไปนะครับ

ปัญหาเรื่องแรงงานปัญหาเรื่องการการค้ามนุษย์ต่างๆ
ไปฆ่ากันไปอะไรกันเนี่ยนะครับ
หรือว่าหรือว่าพวกผู้หญิงอะไรพวกนี้
เราก็พยายามทำว่า ให้ข้าราชการเนี่ย
ได้รู้ว่าก่อนว่าการค้ามนุษย์เนี่ยเขาทำไง นะครับ
ซึ่งผมก็ทำมาก็
เลื่อนจาก tier สามมาเป็น tier สอง watchlist
แล้วก็ tier สอง watch list มาเป็น tier สอง
แล้วจาก tier สองกลับไปเป็น tier สองพลาสติก อืม
แล้วผมทำกลับขึ้นมาเป็น tier สองวัด

ซึ่งในปีหน้าเนี่ยผมก็พยายามจะทำให้มันได้ tier หนึ่ง
แต่ว่ามันปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแรงงานนอกระบบ
ครับ แรงงานที่ในทะเลแรงงานประมงเนี่ย
ซึ่งบางคนออกไปในทะเลเป็นหลายๆปี

แล้วก็สูญหายไปในทะเลเนี่ยประมาณ

อันนี้สิ่งที่เราเนี่ยก็พยายามทำให้ข้าราชการเนี่ย
ได้เข้าใจถึงเรื่องปัญหาเรื่องแรงงานนอกระบบ
ที่ไป ใช้ประมงเนี่ยผิดกฎหมายเนี่ย
ซึ่งสหรัฐเนี่ยดูแลมาก สนใจมาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยนะครับ
ในเรื่องแรงงานนอกระบบเนี่ยเราก็พยายามทำว่า

สิ่งสำคัญที่เราได้เทียทอง
จากที่อยู่ tier สองแล้วไปเป็น tier สอง watchlist เนี่ย
เนื่องจากข้าราชการเนี่ยไม่เข้าใจ
แล้วก็ไปทำไปร่วมไปทำผิดกฎหมายซะเอง
มันก็ทำให้การจับกลุ่มอะไรต่างๆนี้

เราไปจับกลุ่มจับกลุ่มได้มากจับกลุ่มได้น้อย
จับกลุ่มน้อยๆเขาก็ว่าจับกลุ่มมากก็ว่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่า

ไม่ว่าในเรือในเรื่องเรือประมงก็แล้วแต่
เรือประมงนอกนอกน่านน้ำประมงชายฝั่ง

ซึ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมทำมา
ครับผมรับผิดชอบมาตลอดนะครับ
ในเรื่องการประมงเรื่องการค้ามนุษย์เนี่ยนะครับ
ซึ่ง สหรัฐก็ให้การสนใจมาก
แล้วก็เราก็พยายามทำทุกอย่าง
มันก็ต้องใช้ร่วมกันระหว่างตำรวจ
ระหว่างกรมประมงระหว่างกระทรวงแรงงาน
หลายๆกระทรวงนะครับที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับ
กระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับ
ซึ่ง ยากลำบากมากนะครับ

ที่สำคัญที่สุดคือ
ข้าราชการต้องเข้าใจถึงวิธีการ
ถึง นอกระบบเนี่ยมันเป็นยังไง
เราเราทำผิดกฎหมายจะต้องแก้ไขกันยังไง
นี่มากเพราะฉะนั้นก็เราก็ตอนนี้เราก็มีการพัฒนา
ให้การอบรมกับข้าราชการเนี่ยมากขึ้น
จนมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ครับ

ตรวจสอบหรือว่าให้คนทำงานได้อย่างถูกต้อง

ใช่ครับ อย่างนั้นมันก็ไม่มีทางแล้วครับ
นะครับ ดูอย่างประเทศเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยก็ไม่
ไม่ยอมเข้าระบบพวกนี้
ครับ แก้ยากไหมครับคือ

เพราะแต่ละ คนก็มี ความคิดยากมากยากมากเลยเหรอฮะ
ผมทำมาเจ็ดแปดปีแล้ว

ไม่ใช่ก่อนนั้นก็ทำครับ ก่อนนะอืม
เพราะว่าท่านนายกก็มอบให้ผมรับผิดชอบเรื่องนี้
ครับ มีมีปัญหาเรื่องไหนที่คิดว่าเป็นปัญหาที่ยังห่วงใยประชาชนแล้ว
แล้วอยากจะต้องแก้ให้เขาให้สำเร็จให้ได้ต่อ
คือเรื่องปัญหาเรื่องแรงงานเนี่ยสำคัญที่สุด
แรงงานนอกระบบ ที่ไปอยู่ในทะเลนาน ครับ
แล้วศูนย์หายไปเนี่ยเพราะเราไม่สามารถจะรู้ว่า
เราว่าเขาเสียชีวิตเนื่องจากอะไรหรือว่าเขาไปตกน้ำเสียชีวิต
เราไปอยู่ในทะเลเป็นเวลา เจ็ดแปด ปีนะครับ กว่าจะครับ

จากจากเรือนู้นไปอยู่เรือนี้จากเรือนี้ไปอยู่เรือนู้น
นอกระบบนะครับ แล้วก็การข้าม

ประมงพื้นบ้านไปเป็นประมงพาณิชย์โดยครับ
ไปนอกด่านน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็
ซึ่งถ้าถ้าเราทำได้เนี่ย
เราจะรักษาเรื่องทรัพยากรทางน้ำไว้ได้อย่างมากมายเลย
เราก็จะอยู่ได้ดีเลยนะครับ

มันเหมือนเป็นจิ๊กซอระหว่างกันใช่ไหม

อย่างอย่างแรงงานที่ที่เข้าไปแล้วเขาหายไปเลยแล้วเราหาไม่เจออย่างเงี้ย
อันนี้คือแรงงานไทยโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่า

เขาเป็นแรงงานนอกนอกระบบไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือคนประเภทประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามานะครับ

แต่ตอนนี้ผมก็ได้ติดกล้อง ตาม ท่าเรือทุกเรือท่าเรือ
ในการที่จะออกก็จะต้องตรวจ

จะต้องครบแล้วต้องเข้ากี่มา ออกไปกี่วันกลับมากี่วัน

เรื่อง ชีวิตความเป็นอยู่ ของประชาชน การแก้ปัญหาปากท้องความเดือดร้อนต่าง
ท่านมีนโยบายต่างที่จะช่วยเหลือหรือว่าดูแลเขาอย่างไรได้บ้างไหมฮะ
คือว่าผมก็ดูแลเรื่องน้ำเนี่ยนะครับ
เพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรม
เราก็ต้องทำนาทำไร่นะครับ
พืช ในการพืชผลผลไม้ต่างๆที่จะต้องส่งส่งออกนอกประเทศนะครับ
ซึ่งเราก็ทุกอย่างก็ต้องการต้องการน้ำต้องการที่ดินในการปลูกนะครับ
ในการที่จะมาพัฒนาให้มันดีขึ้น
อย่างส้มจะทำยังไงไม่ให้มีเม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็จะต้องเป็นเรื่องของการเกษตรนะครับที่จะต้องมีการพัฒนาจะต้องจะต้องทำ
เพราะฉะนั้นก็เรื่องพวกนี้ คือผมสนใจว่าประชาชนเนี่ยจะต้องอยู่ดีกินดีขึ้น
จะต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากเดิมที่เป็นอยู่ นะครับ
ซึ่งมีรายได้น้อยก็ควรจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
จะทำยังไงให้มีความ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องยากนะครับ นั่นน่ะสิ
แต่ว่าเราก็พยายามทำซึ่งรัฐบาลที่ผ่านมาก็พยายามทำ
แล้วว่า ถ้าผมได้มีสิทธิ์ที่จะเป็นรัฐบาลต่อไปผมก็จะทำให้มันดีขึ้น นะครับ ครับ
พยายามทำให้ดีขึ้นนะครับ พยายามเพราะเราเราเราห่วงใยประชาชนที่เปราะบางกลุ่มเปราะบางทั้งหมดนี้นะครับ
ที่มีรายได้น้อยซึ่งมีถึงสิบเจ็ดสิบแปดล้านเนี่ยเราจะต้องทำไงให้เขามีรายได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ยกระดับให้เขาให้ได้ มันเป็นเรื่องสำคัญนะ ซึ่งเรื่องเรื่องพวกนี้ทางพรรคทางพรรคก็มีความสนใจมาก ครับ
เราได้ประสานงานกับทางรัฐบาลจีน ทางพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยนะครับ ว่าเขาทำยังไงที่จะนั้น เราก็พยายามประสานดู

ครับคนเขาเยอะแล้วเขามีความเจริญ
ทำได้ เพราะเขาใช้อะไรอะไรอะไรตรงไหน ซึ่งรัฐบาลนี้ก็ทำอยู่
ท่านครับอย่างอย่างนโยบายเรื่องของสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ครับ ไอ้นี่เป็นเรื่องของ ผู้สูงอายุ นะครับ สามพัน สี่พัน ห้าพัน และหกสิบคนที่ อายุหกสิบขึ้นไปจะได้สามพัน เจ็ดสิบขึ้นไปจะได้สี่พัน ครับอ่า ครับ
แปดสิบ ขึ้นไปได้ ห้าพัน นะครับ เพราะเพราะนี้ก็เป็นเพราะประเทศเราก็คนอายุยืนเยอะ
ครับ นะครับแล้วก็มีรายได้น้อยบางคนจาก พวกชาวนาชาวไร่ที่ ที่ ผู้สูงอายุพวกนี้พอแก่แล้วก็ไม่มีรายได้แล้ว เพราะไม่มีบำนาญไม่เบอร์ อืม
เราเราให้แต่เพราะคนที่ไม่มีบำนาญนะครับไม่มีรายได้จากรัฐเราให้ของผู้ที่สูงอายุที่ มีอาชีพอิสระของตัวเอง อาชีพไม่อยู่ชาวนาชาวไร่ชาวอะไรพวกนี้ที่มีรายได้ไม่เกินแสนต่อปีอะไรอย่างเงี้ยกำหนด ชัดเจนครับ
จะเอาไปช่วยเหลือผู้สูงอายุ ใช่ครับต้องช่วย เราช่วยพวกตั้งแต่ ออกลูกมาเลยนะครับก็ห้าเดือน พอพอท้องได้สี่เดือนแล้วพอเริ่มเดือนที่ห้าเราจะให้คนคนละหมื่น เดือนละหมื่น เหรอฮะ ครับ อืม
พอคลอดลูกแล้วก็เลยให้เดือนอ่าเดือนละสองพันจนกระทั่งถึงอายุหกหกปี
ครับ หกปีก็ไปเข้าโรงเรียนแล้ว

ก็เจ็ดแล้วก็ ขึ้นจากสามร้อยเป็น
เจ็ดร้อย ครับ ทั้งหมดทั้งทั้งหลายตรงนี้ครับท่านครับ
ทีมเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ท่านท่านคิดว่าสามารถที่จะ ทำให้กับประชาชน
ผม ก็คิดว่า เขาเขา คืออย่างเจ็ดร้อยเนี่ยผมเข้าไป สามารถอยู่ดีกินดี ได้
ถ้าสมมุติผมเป็นรัฐบาลนะ ครับ

ทันทีอะไรที่เราแก้ปัญหาได้ทันทีจะทำทันที
อะไรที่แก้ไม่ได้จะต้องบอกมาว่าแก้ไม่ได้เพราะอะไร อืม

ครับ ถ้าเกิดว่าพลเอกประวิตรได้เข้าไปแล้วถ้าเป็นรัฐบาลใช่ไหมฮะ ฮะ
อะไรที่ทำได้ เคลียร์กันให้ชัดเลย
อะไรยังทำไม่ได้ก็จะบอกกับประชาชนว่า

และต้องรอแบบไหนยังไงถึงจะทำได้ ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งในในส่วนอย่างค่าแรงอย่างนี้

ต้อง ขออนุญาต สอบถามว่าเออ ค่าแรง ขั้นต่ำค่าแรงเนี่ยมันมัน ลำบากนะครับ มันจะต้องสามฝ่าย
จะต้องประชุมกันต้องตกลงกันเป็นที่เรื่องของรัฐบาล
เป็นเรื่องของแรงงานเป็นเรื่องของกระทรวงแรงงานเป็นเรื่องของ
นะครับที่หน่วย งานที่ เกี่ยวข้อง ก็ผู้ประกอบ การ เจ้าของกิจการด้วย
ครับ แล้วศูนย์แรงงานแรงเงินเขาก็มีเขา
เขาคิดประชุมกันนะครับแล้วเขาจะเอาใช้กองทุนเนี่ย จะต้องให้
เพราะฉะนั้นมันก็แล้วก็นายจ้างอีกนายจ้าง
ใช่ฮะ นายจ้างลูกจ้างแล้วก็กระทรวงแรงงานเองนะครับ
ก็จะต้องประชุมกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้เงินของรัฐบาล
เป็นใช้เงินของ ของนายจ้างที่จะต้องจ่ายให้เดือนละสาม
สามร้อยก็ดีห้าร้อยก็ดีจะกี่ร้อยก็ดีก็ นะ ครับ
ซึ่งมันมันก็จะต้องขึ้นอยู่กับว่าผลิตผลด้วยนะครับ ที่ว่าขายได้
มากน้อยมากได้มากก็เราก็สามารถจะเอาค่าแรงมา
มาให้ประชาชนได้ ถ้าเรามันผลิตอะไรไม่ได้เราก็มันไม่ได้เงิน
ไม่ได้เงินเขาไปขึ้นได้ยังไง คืออย่างอย่างในมุมมองของท่านท่านมองว่า
พรรคการเมืองต่างๆควรจะประกาศไหมครับว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลจะขึ้นให้วันละเท่านั้นวันละเท่านี้ค่าแรงขั้นต่ำ
หรือมันควรจะต้องไปดูเหมือนที่ท่านบอกว่า สถานการณ์ในช่วงเวลานั้นเป็นยังไงต้องไปดูครับ
ต้องดูว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไง แล้วอนาคตจะเป็นยังไงที่เราจะต้องทำ

โควิดนี่ก็ตัวร้ายเลย พอทำให้ความเจริญเติบโตของรัฐบาลนี้ช้าไป อืม
ช้าไป ความจริงรัฐบาลนี้ก็ทำอะไรได้ให้ให้กับประเทศชาติเยอะมาก นะครับ โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานที่ทำ นะครับ ก็ทำไม่ได้
แต่ว่ามันมาติดเรื่องโควิดมันติดเรื่อง ประเทศเราสองอย่างความขัดแย้ง กับ ทางด้าน สาธารณสุข ที่ทำให้เกิดความล่าช้า ในการเจริญ เติบโต อืม อ๋ อ
เหมือนกับที่ท่านบอกเมื่อสักครู่ว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลครั้งหน้าอะไรที่ทำได้ ก็จะบอกอะไรที่ยังทำไม่ได้ก็จะบอก เพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาเรื่องของเศรษฐกิจ หรือบางเรื่องที่มันไม่สามารถขับเคลื่อนไปได้ เพราะมันมีสถานการณ์ บอกครับ อ่า
ผมขอขอพักแป๊บเดียวนะฮะขอพักครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ ครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ เอาละครับ
คุณผู้ชมครับคุยกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกันต่อนะครับ
ได้หมายเลข สามสิบเจ็ด มาแล้วพรรคพลังประชารัฐ

คือมันก็แปลกนะครับที่
ทางเจ้าหน้าที่ก็จับว่าใครจะไปล้วงเบอร์ ลำดับที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ
ผมก็ได้ เบอร์สามสิบเจ็ดครั้งแรกเลย ที่เขาจับให้ผมอะ
หน่อยนะเพราะว่า เบอร์สามสิบเจ็ดนี่ก็เบอร์หลังๆแล้วนะครับ
ขึ้นไปคนที่สามสิบเจ็ด ก็ไปจับ จับก็เลยได้สามสิบเจ็ดอีก
งั้นเบอร์สามสิบเจ็ดจะต้องสมพงษ์กับผมนะ สมพงษ์กับพรรคผม
ขึ้นไปเบอร์มัน เพราะคนอื่นก็ได้ เบอร์เบอร์เลขสองตัวไป อ่า
ตัวเดียวก็ยังเหลือนะครับ ผมก็ยังเป็นมันต้องได้เบอร์เลขตัวเดียวสิ อืม
ไปจับไปเท่าเดิม ครับ

แต่เป็นเลขมงคลใช่ไหมท่านบอก ครับสามบวก
ครับ๓บุคเกียรติเป็น๑๐นะครับ
จริงแล้วในใจวันนั้นมีในใจไหมครับว่าเราอยากได้เลขเลขไหน
คือผมอยากได้เลขตัวเดียว อะไรก็ได้เพื่อการหาเสียงง่ายๆ
ครับ แต่ว่าได้อย่างนี้ก็ดีครับ เขาถือว่าโอเค อ่า
ก็เวลาเวลาไปชูชูยังไงดีฮะเวลาหาเสียงสามสิบเจ็ด เออเขา
เขาบอกให้ทำอย่างนี้ เลข สามแล้วอะไรไงอย่างนี้ เลข สามเจ็ด อ่าอย่างนี้ก่อน นะ อ่าอย่างนี้อย่างนี้ใช่ ไหมฮะ
ก็จะเป็นเจ็ดกับสามสองอ่าอ่าครับ การ

พลังประชารัฐก็อยากได้เท่าเดิมนะครับ
แต่ว่ามันจะได้เป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะ
ก็มีคนแยกจากพรรคพลังประชารัฐไปก็เยอะๆนะครับ
ซึ่งก็แล้วแต่แต่ว่าเราก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ

ทำไมทำไมถึงมองว่าน่าจะยาก
ก็เพราะว่าการต่อสู้ครั้งเดียว

ก็ก็ต้องก็ต้องสู้กันนะครับ
ต้อง ต่างคนต่างหาเสียง
แล้วก็ ความจริงพรรคต่างๆ ก็ได้ สะสมอะไรมาเยอะ

ความดีความอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งยากมากที่เราจะเข้าใจประชาชน
ว่าประชาชนจะเลือกพรรคไหน ซึ่งก็ขึ้นอยู่ความพอใจของประชาชน
เพราะว่าก็แต่ละพรรคก็เสนอความต้องการเสนอความต้องการของประชาชน
ให้ตัวให้ประชาชนได้เข้าใจว่าเราต้องการอะไรบ้าง
เราจะทำประเทศชาติไปยังไงนะครับ
ซึ่งทุกคนก็มีความหวังดีต่อ ต่อบ้านเมืองด้วยกันทั้งนั้นนะครับ
ผมก็ว่าคราวนี้มันคงยากนะครับ แต่ว่าก็พยายามทำเต็มที่ครับ ครับ
คือผมได้คุยกับหัวหน้าพรรคการเมือง แทบจะทุกพรรคแล้วนะ
ในช่วงของของเลือกตั้งเนี่ยในการสัมภาษณ์เนี่ย ครับ
ผมพูดตรงเลยนะ คือแต่ละพรรคเขาก็จะบอกว่าเขามั่นใจแบบนั้นแบบนี้
จะได้เท่านั้นเท่านี้ ท่านท่านน่าจะเป็นคนแรกที่ที่พูดกันตรงๆ
คุยกันตรงๆว่ายอมรับว่ามันยาก แสดงว่าท่านมองการเมืองในแง่ของความเป็นจริง ครับ
ครับ ผมก็มองอย่างนั้นนะครับ ผมมองอย่างนั้นว่ามันยาก ครับ
แต่ละคนที่ไม่มีความไอ้หวังก็หวังได้ แต่ว่ามันจะทำได้หรือเปล่า นะครับ ครับอ่า
แต่ท่านก็ยังตั้งตั้งใจเรื่องการที่จะพาประเทศก้าวข้ามความขัดแย้ง ในใจของท่านโมเดลในการพาประเทศก้าวข้ามความขัดแย้งมันต้องทำยังไงฮะท่าน ใช่ครับ
คือผมเนี่ยผมคิดอย่างนี้นะครับว่า คนไทยทุกคนเนี่ย เป็นคนไทย เพราะฉะนั้นจะต้องรักมีความสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียว
เพื่อจะนำพาประเทศไป ส่วนความคิดทางการเมืองใครจะคิดยังไง ก็มาพูดจากัน มาบอกว่าเราจะทำยังไงที่จะทำให้ประเทศชาติ
เพราะทุกคนก็ต้องการให้ประเทศชาติเจริญ ให้มีความรักมีความสามัคคีมีความสงบนะครับ ผมก็ต้องการอย่างนั้นนะครับ ครับ
ดังนั้นจะไปทะเลาะกันไปนั่นกัน มันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ มันจะทำให้เกิดความล่าช้าในความเจริญของประเทศนะครับ ถ้าทุกคนมีความคิดเป็นหนึ่งเดียวว่า เราจะทำประเทศให้เจริญ แล้วเราจะร่วมมือกันทุกคน ความเป็นหนึ่งเดียวนี้จะทำให้ประเทศเจริญไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ อืม ครับ
แต่ว่าในแง่ของการเมืองไทยหรือว่าเศรษฐกิจไทยสังคมไทยเนี่ยแน่นอนล่ะมันต้องขับเคลื่อนด้วยรัฐบาล หรือว่าพรรคการเมืองหรือว่าสส ครับ
ซึ่งแต่ละครั้งในช่วงของการเลือกตั้งแล้วก็หลังเลือกตั้งก็แล้วแต่เนี่ย สุดท้ายการเมืองไทยมันก็จะแบ่งเป็นการเมืองสองขั้ว แบ่งเป็นสองฝั่ง
เรื่องแบ่งก็แบ่งใครมีความคิดยังไงก็ว่าไป นะครับแต่ว่าทุกคนก็คือคนไทย เราก็จะต้องมาสร้างความเจริญให้กับประเทศชาติ ก็ไม่มาคุยกันดีครับ ว่าจะทำยังไงที่เกิดให้เกิดให้เกิดความสงบ ครับ อืม ครับ
พรรคนั้นต้องการอย่างนี้พรรคนี้ต้องการอย่างนั้นก็มาคิดว่าจะทำยังไงที่จะเป็น เป็นความคิดของคนเป็นเป็นสามารถที่จะทำได้เป็นหนึ่งเดียวแล้วให้เกิดความเรียบร้อยเกิดขึ้น
คือการเมืองแบ่งเป็นสองคั่วสองฝั่งอันนี้เป็นเรื่องปกติ

เพียงแต่ว่าพอผ่านการเลือกตั้งมาแล้วนักการเมืองพรรคการเมืองต้องมานั่งคุยกัน

พรรคพลังประชารัฐจะมีบทบาทในการเป็นผู้นำที่จะพาพาพรรคการเมืองไปคุยตรงนี้ได้ยังไง
มันก็ผมก็พยายามทำแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเสียงที่เราจะได้

เพราะว่าการจะตั้งรัฐบาลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนนับจำนวนสส
ถ้าสสผมได้มากผมก็มีสิทธิ์ที่จะ จะจัดตั้งรัฐบาล
จะดำเนินการจะพูดคุยนะครับ
ถ้าได้น้อยก็ต้องไม่มีสิทธิ์ธรรมดา
เพราะฉะนั้นคือ จุดยืนหรือแนวทางของพรรคพลังประชารัฐก็คือ
จะให้พรรคที่ได้เสียงสสอันดับหนึ่ง เป็นผู้ไปดำเนินการจัดตั้ง
ตามตามนั้นแหละครับอันดับหนึ่งถ้าอันดับหนึ่งจัดไม่ได้ก็อันดับสอง
อันดับสองจัดไม่ได้ก็อันดับสามอย่างนี้
เราเราจะรอให้ให้ทราบตรงตรงแบบไหนได้ยังไง
จะรู้ได้ยังไงว่าอันดับหนึ่งเขาจัดได้หรือไม่ได้
แล้วอันดับสองค่อยเข้ามาหรือว่า อันดับ สองจะเขาต้องเป็น
เรื่อง ของอันดับ หนึ่งในที่จะต้องไปพูดคุยจับคู่ไหม
ถ้าตัว เองจัดไม่ได้ ก็จะต้องไปคุยหาพรรคอื่นที่จะมาร่วมกับมือกัน ครับ ฮะ
ว่า จนกระทั่งได้เกินครึ่ง แล้วก็พรรคอันดับหนึ่งก็สามารถจะจัดได้ นะครับ ครับ
เช่นเดียวกันถ้าอันดับหนึ่งไปคุยแล้วไม่สำเร็จ ก็ต้อง ปล่อยว่าผมไม่ไหวแล้วก็ พรรคที่สองก็ว่าไป

แต่อันดับสองหรืออันดับอื่นไม่ควรไปจัดแข่งใช่ไหมฮะ

ไม่เห็น ไม่เห็นด้วยครับ ครับ
เรื่องของการโหวตเลือกนายกแล้วฮะ แคนดิเดตนายก ถ้า ใครได้อันดับหนึ่ง แล้วเขาจัดตั้งรัฐบาลได้ท่านก็พร้อมโหวตให้ไหมฮะ ทำไม
ก็ถ้าถ้าเสียงเกินครึ่งก็โหวตให้ถ้าเสียงไม่เกินครึ่งผมก็ไม่โหวต อ๋อ
คือเพราะฉะนั้น เพราะคุณควรจะได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก ใช่ครับ

อันนี้คือจุดยืนแนวทางของ ของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ครับ ถ้า

มีพรรคไหนที่พลังประชารัฐ ติดขัด

ถ้าจะต้องไปจับไม้จับมือร่วมมือกัน

ขอให้ผมผ่านการเลือกตั้งว่า
ผมถึงจะคิด
เพราะว่าผมเข้ารวมกับใครก็ได้

ดูตรงตัวเลขก่อนดีกว่าครับ ครับ

คือวันนั้นมีภาพปรากฏเห็นท่านได้เปิดโอกาสให้น้องๆนักศึกษาได้เข้ามาพูดคุยด้วย

ตรงนี้แสดงว่าท่านเปิดรับฟังทุกฝ่าย

ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าใคร

ถ้าทำได้ก็ทำได้เลยถ้าทำไม่ได้ก็บอกว่าเพราะอะไรที่ทำไม่ได้

ท่านครับมีอะไรอยากฝากบอกถึงประชาชนคนไทยในช่วงของการเลือกตั้ง
ที่เรากำลังอยู่ในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งกันอยู่หน่อยไหมฮะ
คือผมก็อยากฝากประชาชนนะครับว่า
คือท่านจะเลือกใครก็ได้แล้วแต่ท่าน
ก็จงเลือกคนที่มีความ มั่นคงต่อประเทศชาติ และมั่นคงต่อสถาบัน แล้วก็ทำงานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง
ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ถ้าเราเลือกถ้าให้คนมาทำงานให้กับประชาชนได้ ประชาชนก็จะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็จะมีมีความสามารถยกฐานะตัวเองให้ดีขึ้น
อันนี้เป็นเรื่องที่ผมฝากอยากฝากกับประชาชนทุกคนนะครับ
ครับ วันนั้นได้เห็นภาพท่านเองก็นั่งคุยกับท่านพลเอกประยุทธ์อยู่ตอนที่ไป รอจับหมายเลขไปสมัครอะไรกันครับ

มีอะไรอยากบอกหรืออยาก คุยกับประชาชนหน่อยไหมความจริงแล้วเราไม่ได้มีอะไรอย่างที่เขา ไป พูด ไม่มี ครับ
ผมบอกเลยไงครับความเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิม

ส่วนท่านอยากจะไปอยู่ที่ไหนก็เป็นเรื่องของท่าน นะครับ ผมก็อยู่พรรคนี้ท่านท่านจะอยู่ก็อยู่ ท่านไม่อยู่ก็ ท่านก็ไปทำงานพรรคอื่น
คือเรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องของ สิทธิของเรื่องแต่ละบุคคลนะครับ

มุมมองจุดยืนต่างๆของ ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐทั้งเรื่องการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนทั้งเรื่องนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งและหลังผ่านพ้นวันลงคะแนน

ขอดูก่อนว่าได้เท่าไหร่

อยากเป็นนายกอยู่ไหมฮะพร้อมเป็นนายก คือผมจะเป็นไม่ได้
เป็นหรือไม่เป็นเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ตัว
ผมเลยนะครับ อยู่ที่ประชาชน จะเลือกหรือเปล่า ครับ
พรรคผมผมก็เป็นถ้าไม่เลือกพรรคผม
ขึ้นอยู่กับประชาชนแล้วนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากๆครับท่านครับที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกันนะครับ

วันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับท่านผู้ชมครับ
พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี